เป็นรถที่เขาบรรทุกไม้มาแล้วก็ให้เด็กมีอยู่สามคนนั่งอยู่ด้านหลัง
ทีนี้จังหวะที่จะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ
เด็กคนหนึ่งก็ถูกเหล็กกั้นความสูงเนี่ยฟาดหัวเข้าอย่างจังนะฮะ
ลองไปดูคลิปกันฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยว
ดูภาพ คือ มันมีสองรอบใช่ไหม คือสะพานข้ามแม่น้ำ นครนายกนะครับเนี่ยครับรถบรรทุกไม้ คันนี้ขนไม้มาเต็มคัน เอาเราเบลอภาพเอาไว้แต่ นี่ไงนี่ไงอืมค่ะ ค่ะ
จำกัดความสูงนะครับติดตั้งไว้ที่บริเวณสะพานนะครับรถรถเนี่ยผ่านจุดแรก

สะพานปรากฏว่ามีน้องยืนขึ้นนะครับโดนฟาดไปเต็มนะครับ
เราไปถ่ายสะพานเอาไว้เนี่ยนะ จำกัดความสูงเอาไว้นะ ค่ะ
เมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับแต่ว่านั่นแหละอันตรายอยู่ดีนะครับ

แล้วอยู่ท้ายรถที่มีกองไม้อยู่เต็มความสูงมันก็ไม่พ้นค่ะ